มาต่อยอดเรื่องของฟุตบอลสิบเจ็ดปีชิงแชมป์เอเชียนะครับ
ซึ่งทีมไทยเนี่ยก็ทำได้เกินเป้าหมายคือการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ
เก็บเก้าคะแนนเต็มแล้วไปลุ้นในรอบแปดทีม
ถ้าเกิดชนะอีกหนึ่งนัดจะได้ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีนะครับ
เกมเมื่อวานครับก็เฉือนชนะเยเมนไป หนึ่งศูนย์ นะครับทั้งสองทีมผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์แล้วครับ
แต่ว่าถ้า ไทยชนะเนี่ยจะมีโอกาสเจอที่สองของสาย บี ซึ่งที่หนึ่งเนี่ยคาดว่าจะเป็นเกาหลีใต้
เอาตรงงานมันก็เบากว่าแหละครับและก็ต้องการประตูให้ได้
ก็ยื้อไปยื้อกันมาจนในช่วงทดเจ็บนะครับทดเจ็บนาทีที่หกเนี่ย
ธนกิจล้อมหน้าครับ มาหม่งทำประตูคือบอลเหมือนจะโดนน่าจะโดนตรงหัวไหล่ด้วยซ้ำไปนะครับ
ก็ทำให้ไทยชนะ หนึ่งศูนย์ เก็บสาม สามนัดรวดนะครับชนะหมดนะครับ
ซึ่งคาดว่าจะเป็นอีรานซึ่งอีรานจะชิงแชมป์กลุ่มกับเกาหลีใต้วันนี้นะครับ
แล้วก็เกมจะเตะวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนในเวลา สามทุ่ม รอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ
ก็เป็นเกมสำคัญถ้าเกิดว่าไทยเอาชนะได้จะเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีทันทีครับ